ที่สุราษฎร์ธานีคือมีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาชอบโพสต์คลิปใน เฟซบุ๊ก ในโซเชียลว่าเขามีปืนเยอะนี่ นะปืนนี้ มีไม่กี่กระบอกในประเทศไทย แล้วคนเห็นไม่สบายใจเกรงว่าจะเอาไปก่อเหตุหรือเปล่าก็เลยแจ้งตำรวจไปตรวจสอบไปดูคลิปที่เขาโพสต์ก่อนครับ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับนะฮะในเฟซบุ๊คชื่อว่าช่างแอร์สุราชช่างเปิ้ลนะฮะก็เนี่ยโพสต์คลิปเองเขารีวิวปืนว่าเนี่ย
ผู้ชายในภาพคือนายอภิษฎมั่งมีอายุสี่สิบสองปีตำรวจก็เลยขอสารอ่าขอ
หมายสารเข้าไปตรวจค้นที่บ้านแต่บ้านเขาเนี่ย
คุณผู้ชมเขามีสนามยิงปืนด้วยนะสนาม
แบบซ้อมยิงปืนนะครับแล้วก็มีเป็นสวน
ปาล์มด้วยนะครับนะไปตรวจค้นในบ้านก็ไป
กระบอกเครื่องกระสุนขนาดจุดสองสองอีกสามสิบนัดบีบีกันอีกสี่สิบเอ็ดกระบอก
แล้วก็ไปดูที่สนามฝึกซ้อมยิงปืนก็ไปเจอบีบีกันอีกห้ากระบอกรวมเป็นสี่สิบหกกระบอก
มีโน้ตบุ๊กสองเครื่องสมุดบัญชีธนาคารเล่มทะเบียนรถพร้อมกับก็ต้องเชิญเขา
และคนที่อยู่ในบ้านทั้งหมดไปสอบส่วนเพิ่มเติมต่อไป
แล้วปืนเยอะจริงจริงนะฮะทีนี้เนี่ย ของประดับบ้านเลยอะ
ใช่อยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลยฮะเหมือนเป็นคลังแสงคลังอาวุธอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ
ปืนบีบีกันเนี่ยต้องส่งตรวจนะว่าเขาดัดแปลงหรือเปล่าใช้แบบเทียมอาวุธจริงหรือเปล่า
แล้วก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินในบัญชีว่าได้มาจากการซื้อขายปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
แต่เบื้องต้นโดนข้อหาแจ้งเรื่องของการแจ้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต

ทางด้านพลตำรวจตรีดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกแบบนี้ครับว่า
หลังจากได้รับแจ้งก็สั่งการให้ไปตรวจสอบจนนำไปสู่การจับกลุ่ม
เพราะอะไรก่อนหน้านี้ท่านนายกก็ย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องของการปราบปราม
แล้วก็สามารถที่จะแจ้งไปได้ที่สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าคุณผู้ชมสงสัยหรือว่าอยากจะให้ตำรวจไปตรวจสอบ
ข้อมูลที่แจ้งไปจะปิดเป็นความลับ
ให้กับผู้แจ้งเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ